เที่ยวกันแล้วพาไปออกกำลังกายกันบ้าง
นี่พาไปที่จังหวัดพยาวนะครับ
ไปรู้จักกับค่ายมวยไทยที่นี่สศักดิ์พยาว

เขาสอนต่อยมวยไทยให้กับเด็กฟรีเลยทีเดียวครับ

นี่ไงคุณเห็นไหมไหว้ครู
เนี่ยแม่ไม้มวยไทยต้องไหว้ครูก่อน
นี่ไงสวยงามจริง
เด็กกลุ่มนี้ครับมาฝึกชกมวยอย่างตั้งอกตั้งใจนะครับ
ภายใต้การฝึกสอนของครูศักดิ์หรือว่านายกิติศักดิ์ขันทวงศ
อายุ สี่สิบเจ็ด ปีอดีตนักมวยชื่อดังในชื่อพยาวสสิประภายิม
ก็ได้เปิดบ้านพักในพื้นที่หมู่สิบเจ็ดตำบลต่อมอำเภอเมืองจังหวัดพยาวครับ
เป็นค่ายมวยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับโดยใช้ชื่อว่าสอศักดิ์พยาว
ครูศักดิ์เขาก็เล่าว่าฝึกสอนมวยไทยให้กับเด็กเล็กเนี่ยอายุตั้งแต่แปดถึงสิบสามขวบ
เพื่อหวังถ่ายทอดแม่ไม้มวยไทยให้แก่เยาวชนเพื่อไม่ให้ศาสตร์ด้านนี้ศูนย์หายไป
อีกทั้งยังต้องการให้เยาวชนนะครับห่างไกลจากอบายยมุกต่างรวมถึงยาเสพติด
ซึ่งที่ผ่านมานะครับ ครูศักดิ์เนี่ยได้สร้างแชมป์มวยไทยมาแล้วหลายรุ่นเลยทีเดียวครับ
ซึ่งทางด้านเด็กชายนัทวุฒิบัวงามอายุ สิบสาม ปีบอกว่าเนี่ยเริ่มเรียนมวยไทยมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
พร้อมกับน้องชายโดยมาฝึกซ้อมในช่วงเย็นหลังเลิกเรียนรวมทั้งวันหยุดและช่วงปิดเทอมโอ้โหตั้งใจมาก
ซึ่งภายหลังจากฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องก็ทำให้ร่างกายคำยำแข็งแรงมากขึ้น
โดยที่ผ่านมาเคยขึ้นชกมวยด้วยนะ แล้วก็ได้รับชัยชนะมาโดยตลอดเรียกว่าเป็นมวยไร้พ่ายโอ้โห เคยด้วยนะ
สุดยอดเลยปัจจุบันนะครับครูศักดิ์เนี่ยอาศัยอยู่เพียงลำพังภายในบ้านที่เปิดค่ายมวย
แต่ก็ยังสร้างไม่เสร็จมาหลายปีไม่มีแม้แต่หน้าต่างส่วน
น้ำปลาปลาแล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยยังไม่มีใช้ด้วย ก็ต้องอาศัยจากเพื่อนบ้านที่คอยให้การช่วยเหลือโอ้โ ฮ
เอาล่ะเห็นแบบนี้แล้วหากคุณผู้ชมเนี่ยนะต้องการสนับสนุนด้านอุปกรณ์การฝึกซ้อมมวย
หรือด้านอื่นก็สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นให้
แล้วก็ฟังกันไปด้วยจด ตามไปด้วยถ้าใครที่สนใจนะครับ ศูนย์ แปดห้า หกสองสาม หกแปดเจ็ดแปด นะครับก็ติดต่อครูศักดิ์ไปได้นะ ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นคนที่ทำประโยชน์ต่อสังคมนะให้โอกาสเด็กเดี๋ยวส่งน้องใบตองไปเรียน
ฝึกอยู่ แขนบวมหมดแล้ว
แต่ใครอยากจะช่วยคนดีแบบนี้ก็ช่วยกันได้ด้วยนะคะ เอาล่ะ